คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องเด็กชกต่อยกันในโรงเรียน

คุณครูรู้ก็มาเคลียร์พาเด็กไปห้องปกครอง
แล้วก็โทรเรียกผู้ปกครองของเด็ก
เด็กน่าจะจบเรื่องแต่ทำไมผู้ปกครองเด็กไม่จบ

คือผู้ปกครองเด็กมาถึงคือเป็นคุณพ่อแหละ
ไปถึงจะไปตบหัวเด็กที่ทะเลาะกับลูกของตัวเอง

ดูสิคะเหตุการณ์นี้นะคะนางสาวเมธยาอายุสามสิบปี
พร้อมด้วยสามีพาลูกชายอายุสิบห้ามาร้องสื่อมวลชน
บอกโอ้โหดูสิลูกชายเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
จังหวัดพระนครศรียุธยาถูกผู้ปกครองของนักเรียน
คู่กรณีที่ต่อยกันแล้วเข้าห้องฝ่ายปกครอง
พ่อของคู่กรณีมาตบหัวแล้วตบต่อหน้าครูตบต่อหน้าแบบทุกคนเลย
ไม่ได้ตบผัวอย่างเดียวนะจะทำร้ายซ้ำด้วยจะเตะซ้ำ
ครูต้องมาห้ามครูต้องมาแยก ก็เนี่ยพาไปโรงพยาบาลพระนคร โอ้โห
ศรีธุยาลูกปวดหัวหนักมากนะคะตบแรงถูกตบเข้าแบบแรงเลย ครับ
ในโรงเรียนนั่นแหละครูก็พาเด็กมาห้องปกครอง
เพื่อให้แยกกันเอาคุยกันทำความเข้าใจกัน
พ่อของเด็กคู่กรณีมาถึงปรีมาเลยทำร้ายลูกชายเลย
แล้วขู่ด้วยว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่มึงเจอกู
ขู่ไปถึงพ่อแม่เด็กอะเดี๋ยวพ่อกับแม่มึงเจอกู
ต่อหน้าครูนะคะ เนี่ยค่ะคือมารู้เรื่องก็เพราะว่าเพื่อนลูกโทรมาบอก
ก็เลยรีบไปดูลูกที่โรงเรียนลูกนั่งอยู่ในห้องปกครองคือร้องไห้ตลอด

ก็ไม่เจอค่ะเจอแต่ลูกหนูว่าอยู่ในห้องปกครองอย่างเดียว

ร้องไห้ค่ะแล้วเขาปวดหัวมาก
บอกเขาปวดหัวเขาบอกว่ามาถึงก็ตีเขาที่หัวเลย
แล้วครั้งแรกจะจะเตะซ้ำด้วยแต่จังหวะว่าลูกหนูอะถอยออกก่อน
แล้วนี่ลูกบอกว่ามีการห้ามกันไหมในนั้น
ก็มีครูมาห้าม ครูเขาเข้ามาแยกห้ามแยกกัน
แต่พอเด็กเข้าไปอยู่ในห้องปกครองก็คือคุยกันปกติมาก
แต่ทางแต่ทางผู้ปกครองทางนู้นคือมาถึงใส่ลูกหนูเลย
เข้าไปแบบฝ่าฝ่าครูเข้าไปเลย
แม่เด็กที่ถูกตบหัวเนี่ยนะคะไปแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยา

ก็เจอผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายไปที่โรงพักนะคะ
ผู้ปกครองที่เข้าไปตบหัวเด็กไม่ให้นักข่าวบันทึกภาพ
ทีมข่าวก็ไปที่โรงเรียนไปเจอผู้มนุยการโรงเรียน
เขาก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยมาหาข้อยุติร่วมกัน
พอได้ข้อสรุปพ่อเด็กคู่กรณีขับรถออกไปไม่ให้สัมภาษณ์อะไร
ผอโรงเรียนก็เลยบอกว่าการหาข้อยุติเนี่ยนะ
ก็คือต่างฝ่ายต่างขอโทษกันเขาก็ให้อภัยกันไม่ติดใจเอาความกัน
เด็กทั้งสองคนขอโทษกอดคอกันสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วเรื่องก็จบลงด้วยดี

ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาโดยภารการ
คือโรงเรียนต่างเนี่ย
เวลาผู้ปกครองเขาจะไปติดต่อหาลูกหลานเนี่ย

ใช่ไม่ใช่พุ่งไปอยู่ดีก็พุ่งเข้าไปใช่ไหมพี่อุ๋ย
มันก็จะเป็นเรื่องอย่างนี้แหละนะ